ซึ่งเมื่อวานี้ที่พัทธลุงมีเหตุระทึกเกิดขึ้น

คือผมแล้วก็ทีมงานนะนะ
ก็จริงแล้วก็เป็นทีมที่ถ่ายทอดสด

จริงจะมีทีวีถ่ายทอดสดอยู่สองช่อง
ก็คือไทยรัฐทีวีของเรานะครับแล้วก็ช่องห้า
จุดที่ถ่ายทอดสดเนี่ยคือมันอยู่ห่างกันไหมคุณ

ผมอยู่ตรงนี้บางทีก็พูดใส่ไมค์ก็ชนเสียงชนกัน
ช่องห้ากับไทยรัฐก็จะถ่ายทอดสดกันเป็นประจำในทุกงวด
แล้วคุณผู้ชมได้ยินผมบ่อยที่ผมชวนคุณผู้ชม
ไปเป็นสักขีพยานในการรับชมการออกรางวัล

เขาเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปในห้องนั้นได้
ไปดูไปเป็นสักขีพยานแหละไปดูกระบวนการจับ

เห็นวัสดุอุปกรณ์นะไม่ได้เป็นโลหะเป็นพลาสติกทั้งนั้นเลย
แต่ก่อนเข้าทางเจ้าหน้าที่ของกองสลาก

เขาก็จะมาต้อนรับเชิญครับเชิญเข้าไป

แต่ว่าแลกบัตรประจำตัวประชาชนไว้หน่อยนะคะ
เครื่องตรวจเอ็กซาเรย์ไว้หน่อยนะคะอะไรอย่างนี้
แล้วก็จะอำนวยความสะดวกให้เข้าไป
ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพก่อนเข้าไปเสร็จก็จะให้นั่ง

เขามีจัดเป็นที่นั่งเรียบร้อยเป็น ตั้งแต่ตรงกลางถึงด้านหลังส่วนตรงกลางไปถึงหน้าเวที
ก็จะเป็นที่ที่เจ้าหน้าที่เขาก็จะมีการห้าม
แต่ไม่ได้มีเครื่องกั้นหรือว่าไม่ได้ห้ามแบบเข้มข้นยังไงมากนัก
ไม่ใช่บอกว่าคุณแต่งตัวแบบนี้นั่งไม่ได้เข้าไม่ได้
แต่เขาอยากดูแลประชาชนนะครับ
แล้วบนเวทีก็จะเป็นขั้นตอนของคณะกรรมการไป
ผู้สิทธิ์ข่าวก็จะอยู่ในโซนกลางของห้องเนี่ย
แต่เมื่อวานมันเกิดเหตุนี้คุณผู้ชมหลายท่านดูคลิปแล้ว
ผมให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมครับต้องเล่าแบบนี้ว่าน้องนักข่าวช่องห้า

เธอเพิ่งไปรายงานการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเป็นครั้งแรก

ผมเป็นเจ้าประจำของไทยรัฐในการรายงานใช่ไหม
ผมจะไปเจอน้องช่องห้าก็ไม่ใช่คนนี้

แต่ปรากฏไปครั้งแรกก็โดนเลยนะครับ
เพราะว่าตอนที่เธอกำลังซ้อมรายงานอยู่สักประมาณบ่ายโมงกว่า
ช่วงรายงานจริงคือบ่ายสองโมง
ในห้องนั้นก็เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปนั่งเรียบร้อยแล้ว
จะนั่งใกล้กับผู้ประกาศหรือว่าจะนั่งอยู่ในโซนไหนก็แล้วแต่นะครับ
แล้วก็ผู้ประกาศอย่างเราเวลาเจอชาวบ้าน
พี่ป้านะก็จะขอถ่ายรูปขอเข้ามาใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะ
แต่ทีนี้มีผู้หญิงคนนี้อยู่ก็เดินเข้าไป
เอาไขควงอันเล็กนะคุณ
เอาไปจี้ตรงคอของน้องเขา
ผมว่าช่วงเวลาตกใจของน้องแตงกวาอาจจะมีไม่มาก
เพราะว่าน้องยังไม่ทันเห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ

แต่ทีมงานเข้าไปชาร์จเพราะเห็นว่ามีไขควงอันเล็กจ่อไว้ที่คอของเธอนะครับ
และทีมงานของช่องห้าก็ทำงานเร็ว

ทำงานเร็วพี่เสื้อฟ้าไปคว้าตัวผู้หญิงคนนั้น
หลังจากนั้นนะฮะภายในห้องเป็นที่ตกอกตกใจมากเพราะอะไร
เพราะเสียงตะโกนโวยวายของผู้หญิงคนนี้ขณะถูกจับนี่แหละ
ทำให้ทุกคนในห้องตกใจ
ทีมไทยรัฐอยู่ติดกันเลยห่างประมาณสองเมตร
ตกใจเหมือนกันทำอะไรไม่ถูกนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ และก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย รวมถึงเห็นชุดเสื้อเขียวไหมฮะนั่นคือ อี โอ ดี นะครับเขาก็เข้ามานำตัวของผู้หญิงคนนี้
ไป คือต้องทำแบบนี้เอาจริงๆเดี๋ยวคุณผู้ชมจะว่ารุนแรงแต่จริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้ อย่างนี้เลย

ตะโกนโวยวายไม่ยอมที่จะไปไหนทั้งสิ้น
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพาออกมาจากหอประชุมก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวหอประชุมมันก็ต้องมีการจัดการดูแลความปลอดภัยต่อ
จากนั้นก็นำตัวผู้หญิงคนนี้ลงมาบันไดข้างหอประชุม
มีการเจรจากันอยู่สักพักหนึ่งผู้หญิงเขาก็โวยวายอยู่นะ
เขาก็ไม่ยอมไปไหนเลยจนเจ้าหน้าที่ต้องหิ้วตัวแบบเมื่อกี้แหละครับ
ขึ้นรถของตำรวจแล้วก็นำไปส่งที่โรงพยาบาล
นี่หลายคนถามว่าเอ๊ะเธอปกติดีไหมมีปัญหาเรื่องจิตเวชหรือเปล่า
มาว่าเธอมีอาการผิดปกติทางจิต
แล้วก็ทางโรงพยาบาลซึ่งโรงพยาบาลพัทธลุง
ก็มีการเปิดเผยว่าผู้หญิงคนนี้นะมีประวัติการรักษาอยู่ที่นั่น

แล้วก็หมายอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ผู้หญิงคนนี้อยากจะมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม
กรณีที่ครอบครัวของเธอถูกกล่าวหานะครับ
แม่ของเธอถูกยัดยา
แล้วก็เธอพยายามจะร้องเรียนขอความเป็นธรรม
จากหน่วยงานราชการของจังหวัดพัทธลุงหลายต่อหลายครั้ง
แต่ปรากฏว่าไม่มีใครรับฟังเธอ
เธอก็เลยมาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
ตอนนี้เธอก็ได้รับการดูแลเบื้องต้นแล้วนะ
ใช่ครับจากทางโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ต้องตรวจสอบทีมข่าวของเรานะทีมข่าวรถปลดทุกข์ของพวกเรา
ก็ยังต้องติดตามเรื่องนี้ต่อว่าผู้หญิงคนนี้ตกลงแล้วมีความเดือดร้อนอะไร
เพราะยังไงเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้หญิงคนนี้ด้วย
คือเพราะอย่างหนึ่งเธอพูดประโยคที่บอกว่าจะทำให้พัทธลุงดัง

ใช่นะฮะแต่ว่ารักษณะตอนเธอเข้ามานะพวกเราก็เห็นทุกคนคือ
เธอไม่ได้ตั้งใจที่เข้ามาแบบแทงหรือทำร้ายเลย
เธอแบบมาแบบกล้ากลัวนะ
แต่ว่าแน่นอนว่าเธออาจจะดูลาดลาวตอนนั้นอยู่นานแล้วเหมือนกัน
กระทั่งคิดว่าน้องช่องห้าเขากำลังประกาศสดอยู่
ออกอากาศสดอยู่แต่จริงน้องเขาซ้อมอยู่
ส่วนหลายคนบอกโอ้โหเห็นเลือดน้องกระฉูดออกมาเลย
ไม่ใช่นะครับเป็นแค่รอยถลอก
เมื่อวานผมก็พูดคุยกับน้องแล้วก็ขอดูแผลด้วย
น้องเขาไม่ติดใจเอาความแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ
อยากให้ทางจังหวัดดูแลรับผิดชอบผู้หญิงคนนี้ต่อไป
มีเรื่องเดือดร้อนอะไรจะได้ให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยนะครับ